จากสาวสวยคนรักหมาอย่างคุณแก้มบุ๋มในวงการนี้ก็มีหลายคนนะ
ที่รักน้องหมาเป็นแบบธาตุหมาธาตุแมวนะคะมีเพื่อนรู้ใจเป็นเจ้าตูบกันเยอะเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่สาวสวยคนแรกขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความรักที่มีให้กับเพื่อนที่แสนซื่อสัตย์แบบนี้นะคะ
ซุปตาคนสวยพี่อ้ำพัชราภาค่ะอุ้ยทั้งสวยทั้งใจบุญกับแก๊งมะหมาลูกรักเขานะ
แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะแล้วบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยถูกเลี้ยงมาด้วยความรักทั้งนั้นเลย
ความรักความใส่ใจพี่อ้ำมอบให้เต็มที่มีที่นอนดีที่วิ่งเล่นกว้างขวาง
หมาแมวของคนอื่นด้วยนะใครที่เดือดร้อนมีเคสอะไรหนักหนาสาหัสหรือว่าหมาแมวหายเนี่ย
เวลาขับรถไปไหนเวลาเจอน้องหมาน้องแมวที่อยู่ตามข้างถนน

คือบนรถของคุณอ้ำนะคะจะพกแบบอาหารสุนัข

คือถ้าเจอที่ไหนก็แจกก็ให้ไปเลย

จริงคือนางรักมาก
แล้วไอจีก็เปิดแบบคอยช่วยเหลือสัตว์จรจัดเยอะมากจริงค่ะ
อีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้ฮอตมากเลย
คุณวันทองคุณใหม่ดาวิกา
นี่ก็รักสุนัขมากคุณผู้ชมค่ะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยค่ะก็เลี้ยงสุนัขไว้ด้วยกันทั้งหมด

โดยเป็นน้องหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะสามตัวค่ะ

น้องโพล่าปาเต๊แล้วก็แพร่นวลค่ะ
แล้วก็นี่เลยที่เห็นหน้าจอคือสมาชิกใหม่ค่ะ
น้องสลินนั่นเองนะคะเป็นสายพันธุ์อิตาเลียนเกรฮาวค่ะ
ที่สาวใหม่เขาอิมพอร์ตมาจากเกาหลีโดยตรง
ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องใหม่จะเห็นนางอัพรูปตลอดเลย
ซึ่งแต่ละตัวน่ารักมาก
ถูกต้องแล้วคนสวยเนี่ยมักจะรักสัตว์นะ
เหมือนกับสาวคนนี้ค่ะยายาอุรัสยานะคะคุณผู้ชม
คือยาย่าเนี่ยเขามีน้องหมาตัวโปรดชื่อว่าฮาป้าปากาโลโล

คือเพิ่งจะได้รับอนุญาตให้เลี้ยงนะคะหลังจากที่จบปริญญาตรี

ใช่แม่ปลาเขาเห็นแล้วแหละว่าเออสามารถรับผิดชอบชีวิตเพื่อนสี่ขาได้แล้ว

อยากรู้เวลาเรียกกินข้าวเรียกไง ป้าป้า

นี่ยังมีอีกหนึ่งสาวนะที่มีลูกรักสี่ขาเอาไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา
ก็คือน้องนาวที่สาน่านั่นเองค่ะ
ชื่อว่าเจ้าม่อนแล้วก็เจ้ามะลิค่ะ
เป็นน้องหมาพันบีเกิลตัวอวบอ้วนเลย

พาไปเที่ยวด้วยนะไปออกกำลังกายก็เอาไปด้วยค่ะ
แล้วก็พาไปเข้าโรงเรียนพร้อมกับเปิดอินสตราแกรมให้ด้วยนะ
ในชื่อม่อน underscore มะลิ underscore บีเกิล
ใครชื่นชอบน้องหมาพันนี้ไปตามดูได้นะ
รวมถึงแฮชแท็กประจำตัวม่อนมะลิหมาเหม่ง
เออซึ่งนอกจากจะดูแลเหมือนลูกแล้วนะ
น้องนาวเนี่ยยังมีแฟนหนุ่มใช่ไหม

วนไปวนมามาเล่นกับลูกด้วยค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์แบบครอบครัวพ่อแม่ลูกอบอุ่นอบอุ่นนะฮะ
เห็นภาพความน่ารักของบ้านนี้แล้วนะคะ
กับเจ้าตูบหลายบ้านนะน่ารักมากเลย
ก็อยากจะมีเพื่อนซีสี่ขาข้างกายแบบนี้
ถามตัวเองด้วยว่ารับผิดชอบชีวิตเขาได้ยาวหรือเปล่านะคะ